เราติดตามเรื่องของการเมืองกันซะหน่อยเนาะ

เรื่องของการเมืองก็ต้องติดตามกันหน่อยนะครับ
พักประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทย

ประเด็นเรื่องที่จะให้ทั้งสองพักเนี่ย
จับมือกันแข่งขันทางการเมืองกับพัก
ที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เขาบอกรวมพลังกันไหมลองไปสู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง

แม้ว่าจะมีจุดยืนเดียวกันคือเรื่องของประชาธิปไตย

มาฟังความคิดความเห็นของแต่ละพักกันหน่อยนะครับ
นายพิชัยรัฐกุลอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงทิศทางของพักประชาธิปัตย

แม้จะเชื่อมั่นว่าพักประชาธิปัตย์จะไม่เลือกข้างคอสช.
แต่หากจะต่อสู้กับพักที่สนับสนุน

ที่มาจากการเลือกตั้งและเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา
แต่ก็ยอมรับว่าสิ่งที่คิดคงเป็นเพียงความฝัน
เพราะต้องไว้ใจและให้อภัยกันให้ได้ก่อนนะครับ
ก็ปู่พิชัยเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

หลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการจับไม้จับมือกันนะครับ
แต่คราวนี้ปู่พิชัยก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

แต่เป็นเพียงลุงป้อมเท่านั้น
แม้ว่าเป็นผู้ใหญ่สุด
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของภาคการเมืองนะครับ

เพราะจุดยืนของพักเพื่อไทยนั้นชัดเจน
ที่ไม่ยอมรับกับกลุ่มคนที่ไม่ได้ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย
โดยเฉพาะการปฏิวัติรัฐประหารครับ

พวกพี่ต้องรักษาระบอบประชาธิปไตย
ให้มันจะดีมันจะ ล้มลุกคุกคลาน
ก็ต้องพยายามที่จะผลักดันให้ระบอบประชาธิปไตยเดินได้
อะไรที่มันมาทำให้ขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตย
อย่างการปฏิวัติอย่างการที่ คณะยึดอำนาจ

ทางเราเนี่ยก็คงเรียนว่าเราคงไม่สนับสนุนละ

ทางด้านของนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ

ว่าจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือไม่
เพราะไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จะลงสู่สนามเลือกตั้งหรือ

ซึ่งก็ต้องถามว่าพักดังกล่าวเป็นตัวแทนของความคิดอะไร

เราต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
และหากมาตามกระบวนการก็ต้องให้ชัดว่าจะทำอะไร
หากรวมศูนย์ไม่กระจายอำนาจ
หรือไม่ปรับจากการทำงานตลอด สี่ ปี คงไม่สนับสนุนนะครับ
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

เมื่อถูกถามว่าจะไปร่วมงานกับพักพลังประชาบรัฐหรือไม่
พร้อมระบุว่าพักต้องเป็นผู้เลือกไม่ใช่
เลือกพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคอะไร หากตั้งใจทำงานแล้วได้รับความไว้วางใจจากประชาชนซึ่งเป็นเจ้านายเรา เจ้านายของพรรคคือประชาชนไม่ใช่หัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับ เราเราดูตัวของเราเป็นหลักครับ ไม่ใช่ดูคนอื่นเป็นหลัก
ทำไมต้องบอกว่าเราจะต้องไปนั่งร่วมกับคนนู้นคนนี้
ทำไมไม่คิดว่าคนอื่นจะมาร่วมกับเราบ้าง
ทำไมคนอื่นไม่คิดทำไมไม่คิดว่า

ใช่ไหมครับทำไมเราต้องไปเลือกทำอะไรกับคนนู้นคนนี้ทำงานใหญ่ทั้งทีก็ต้องทำ ทำให้ให้ตัวเอง มีความมั่นใจมีความมั่นคงมากที่สุด ด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทว่าที่หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยยืนยันนะครับว่าทิศทางการเมืองของพรรคก็พร้อมร่วมงานกับทุกพรรคที่มีหัวใจประชาธิปไตย เบื้องต้นประเมินว่าจะได้สสแปดสิบ คน โดยคิดคำนวณจากที่ตัวเองเผยแพร่ในคลิป เผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลนะครับและมีผู้ติดตามรับชมรวมกันแล้วมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว โดยเตรียม
หลักฐานยื่นเรื่องต่อกรกตให้ยุบพักการเมืองที่อยู่ฝ่ายเผด็จการทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้พักการเมืองเขาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเป็นแบบนี้ว่าตอนนี้แต่ละพักอยู่สองด้าน
คือหนึ่งพักประชาธิปไตยกับสองพักรัฐประหาร